ข่าวของคุณสืบสกุลอาการเป็นตายเท่ากันยังสาหัสอยู่ใช่ไหมคะ
แต่ข่าวของดิฉันอันนี้เสียชีวิตเลยค่ะ
ที่บอกว่าเสียชีวิตเพราะอะไรรู้ไหมผู้ชายคนนี้ขับรถมา
แล้วปรากฏว่าเจอมอเตอร์ไซค์หักหลบแล้วคุณพุ่งตกลงไปข้างทาง
คุณเห็นท่อปูนใหญ่นั่นไหม รถอะไปฟาดไปกระแทก ไหนฮะ
คนขับรถเก๋งเสียชีวิตเลยค่ะ เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น ครับ
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนี่นาทีที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นนาทีที่กู้ภัยลงไปค่ะแล้วก็ต้องช่วยกันลำเลียงร่างของว่าที่ร้อยตรียุทธนาอุ่นเกษม
อายุห้าสิบสามปีคือร่างเนี่ยอัดอยู่ในรถเลยนะเห็นไหมคะล้อรถ
แล้วตัวรถไปกระแทกอยู่กับท่อปูนขนาดใหญ่

เจ้าหน้าที่ต้องเอาร่างของคนขับ
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตออกมา
ระยะทางนะจากด้านบนที่ตกลงมาข้างล่างสามเมตรค่ะคุณผู้ชม
จุดตรงนี้อยู่ตรงหน้าทางเข้าค่ายลูกเสือที่ถนนสุขุมวิทย์
ที่ตำบลบ้านฉางอำเภอเมืองระยองนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าคนขับรถคันนี้ขับมามุ่งหน้าจะไปทางบ้านฉาง
พอมาถึงจุดตรงนี้เขาทำถนนกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้หักหลบมอเตอร์ไซค์
พอหลบปั๊บรถเก๋งเองก็เลยเสียหลัก
แล้วก็พุ่งตกลงไปข้างทางกระแทกกับท่อปูนใหญ่แบบนี้

มอเตอร์ไซค์ที่บอกว่าขี่มาแล้วทำให้รถเก๋งต้องหักหลบ

เขารู้ไหมว่าเขาเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ

คือขับรถหนีหายขี่รถหนีหายไปไหนก็ไม่รู้

ทางตำรวจที่สพบ้านฉางก็โทรไปบอกญาติ
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ดูช็อตนี้นาทีนี้
ตอนที่ตำรวจโทรบอกญาตินะ
ว่าที่ร้อยตรียุทธนาเสียชีวิตแล้ว

แล้วเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ เสียชีวิตครับ ครับ จริงๆครับ ตอนนี้ผมร้อยตำรวจเอกชัยมนนท์นะครับร้อยเวรป้องกันปราบปราม
โอ้ยเนี่ยตอนที่ร้อยเวรเจ้าของคดีแจ้งเนี่ยนะคะ
ตอนแรกญาติยังถามจริงเหรอจริงเหรอ

คือยังไม่เชื่อหูตัวเองว่าญาติจะเสียชีวิต

ผู้ตายขับรถมาเส้นนี้อาจจะไม่ชินเส้นทางด้วย

ข้างทางนั้นมันก็ลึกด้วยค่ะตั้งสามเมตร
ทีนี้ตำรวจจะมีการตามตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ